อย่างพวกยุโรปเขาเล่นในเวทีระดับโลกเนี่ย

แพ้เยอะแพ้อะไรผมว่าตรงนี้คือประสบการณ์ครับ

ผมว่าเป็นอะไรที่แบบทรมานที่สุดแล้ว
เราจะแบบว่ากดดันตัวเองทุกเกมเลย
แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นไปห้าทีแรกแล้วเราไม่เสียบอลเลย

Moment การการเล่น World Cup สามสมัย
สมัยแรกคือที่ไทยระดับโลกเราไม่เคยผ่านมา
มันเป็นอะไรที่กดดันแล้วว่าแบบ
ทุกๆอย่างครับมารวมเลยว่ามึงจะทำได้เหรอแรงดูทุงดูถูกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอแมตช์แรกมา เราชนะเราชนะเราชนะ นั่นแหละครับคือบอลหลังจากเราชนะผมคิดว่าที่เหลือ ช่างมาแล้วเพราะเราอย่างน้อยเป็นครั้งแรกของเราเรามีแต้มสามแต้มแล้วที่เหลือก็คือกำไรแล้วบอลสมัยที่สอง เราไปที่โคลัมเบีย จุดนั้นนะช่วงอายุของพวกเราแต่ละ

เขาเล่นในเวทีระดับโลก

เนี่ยทุกอย่างมันมามันมาดีหมดเลยครับจนมันมามาถึงที่แบบว่าเราแบบว่าเออความเป็นความทรงจำที่ไม่ดีคือแมตช์ล่าสุด ที่เรารอบสองที่เรามาโดนแบบเละไปหน่อยครับโดนมันเจ็ดลูก แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมคิดว่าเนี่ยคือแบบทุกอย่างแล้วลูกเกมที่เราแพ้แชมป์โลกอะเราก็ไม่ได้ว่าขาด คือเราเริ่มเข้ามาใกล้ๆกับระดับโลกแล้วแต่ถามว่าจะไปชนะยากครับแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ลดช่องห่างของระดับโลกไปแล้ว
ผมก็คิดว่าทุกอย่างอะ
ถ้าเกิดน้องๆจะแบบจะแบบว่าให้ใกล้เคียงอะ

ความเป็นจริงที่ว่าลงไปเล่นน่ะมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ครอบครัวผมพ่อรับราชการทหาร
แม่เป็นรับราชการเหมือนกัน
ตอนนั้นก็คือเริ่มจากเด็กเลย
เมื่อก่อนเนี่ยตอนประถมเนี่ยบอลเด็กๆเราจะเตะบอลกันทุกเที่ยงแล้ว
แล้วครั้งหนึ่งเราเป็นตัวแทนโรงเรียน
ตอนนั้นอะคือพวกผมจะเล่นฟุตบอลผมจะไม่รู้จักเลยฟุตซอลคืออะไร
จังหวัดผมมันเป็นจังหวัดที่ฝนตกเกือบทั้งปีครับ
พอถ้าฝนตกผมก็จะมาเล่นในหอประชุม
ซึ่งมันจะเป็นบอลโกหนูมันไม่ใช่บอลฟุตซอลแบบนี้มันจะเป็นบอลโกหนู

ระหว่างที่ว่าเราเรียนไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยมันก็มีทัวร์นาเมนต์ที่ว่ามันการเป็นตัวแทน
มีฟุตซอลแข่งด้วยฟุตบอลแข่งด้วย
ในจังหวัดก็จะเอานักฟุตบอลเนี่ยไปเล่นฟุตซอลด้วย

จะจบมต้นแล้วครับก็คือไปแข่งขัน
ในระดับมัธยมนะครับ
พอเราไปแข่งขันเราไปแข่งกับรุ่นพี่
เราก็หันมาเล่นกีฬาฟุตซอลแบบ
โดยที่เอียงๆมาทางฟุตซอลที่ว่าบอลใหญ่ก็คือเล่นด้วยแต่ว่าแบบเราเอียงมาทางฟุตซอลมากกว่า
หลังจากนั้นเราก็เลยเล่นฟุตซอลมาตลอดเลยครับ
พอมาเล่นฟุตซอลแล้วเราไปแข่งขันระดับประเทศเลยระดับ สิบห้า ปี
ชิงแชมป์ประเทศไทยอาร์มเขาก็เล่นให้ราชบุรี
ผมมาเล่นให้ระนองซึ่งเป็นตัวแทนจังหวัดซึ่งมาแข่งกัน
ปีนั้นผมรู้สึกว่าผมได้แชมป์ผมได้แชมป์ซึ่งไปชิงกับลำปางได้แชมป์ประเทศ
จุดนั้นก็คือจุดที่ว่าเฮ้ย ทีมทีมของเราอะ มันก็มีฝีมือมีดีนะ
ผมก็เลยหันมาจริงจังกันทั้งหมดเลยมาเล่นฟุตซอลหมดเลย
ซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยก็คือนักฟุตบอลของจังหวัดนั่นแหละครับก็เลยหันมาทางเดียวดีฟุตซอล
ก็คือมันจะเป็นสปทลีกครับตอนสิบห้าปีและหลังจากนั้นมันมีทัวร์นาเมนต์เยาวชนแห่งชาติ
เขตการศึกษา แล้วพิกจูเนียร์เนี่ยครับปีนั้นอะมันจะเป็นสามรายการติดที่ว่าต่อเนื่องเลย
ผมกับอามาเจอกันสามทีติดเลย ปีนั้นปีเดียวปีเดียวในภายในเดือนสองเดือนมั้งครับคลิก
ผมไปได้ชิงที่สามชิงที่สามกับอาร์มชิงในระดับประเทศ ซึ่งผมแพ้อาร์ม
ซึ่งหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งผมก็ไปเจอเขตการศึกษาที่ลำปาง
ก็เข้าชิงด้วยกันแต่ผมชนะอาร์มแมตช์ชิง
และหลังจากนั้นอีกเดือนหรือสองเดือนเนี่ยครับมันก็มีกีฬาเยาวชน แห่งชาติระดับประเทศ
เข้าชิงด้วยกันอีกแล้วผมก็ชนะอาร์มแมตช์ชิงอีก
ก็หลังจากนั้นเราก็มาเป็นเพื่อนกันรู้จักกัน
อามันก็ชวนผมว่าเอ้ยมาเตะเดินสายด้วยกันไหมเสาร์อาทิตย์
เพราะตอนนั้นอะต่างจังหวัดมันไม่มีหรอกครับที่จะเดินทรงเดินสาย
ขึ้นมาหาอาร์มทุกอาทิตย์เพื่อมาเตะเดินสายแถวแม่กลองแถวราชบุรีแถวกรุงเทพอะไรแบบเนี้ย
หลังจากนั้นก็ไปไปมามาเกือบทุกอาทิตย์ครับ
มีผมคนเดียวครับมีผมแล้วก็มีกรธนากรเพ็ญมกุลที่กรุงเทพ
แล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกเด็กราชบุรีหมดเลยครับ ที่รวมกันมา
ช้างกับพ่อรูปหล่อตอนนั้นอะเขาเขาจะเรียกเลยฉายาช้างคือศรรามบ้านโป่ง
คือโดยส่วนตัวผมเวลาไปเนี่ยจะอยู่กับอาร์มครอบครัวอาร์ม
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ในคุกคีด้วยกันเนี่ยเขาจะไปรวมตัวที่บ้านชื่อพี่นี
ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของพวกผมเลยคือนักบอลนักอะไรเขาจะมานอนที่นี่
ส่วนช้างเนี่ยมันอยู่บ้านโป่งพอผมไปเนี่ยมันก็จะมาหาครั้งหนึ่ง
ก็คือแบบจุดจุดพวกผมคือรวมกันมาด้วยกันมานานๆมารวมกัน
ก็ เฮฮาตามภาษาวัยรุ่นนะครับไม่ว่าเราจะแบบ พลาดหรือเสียหรือพลาดผิดพลาดอะไรเนี่ย
คืออย่างน้อยก็มีพวกเพื่อนๆเนี่ยที่จะคอย support อย่างน้อยเวลาเราพลาดก็พลาดด้วยกัน
แต่เวลาเราไป เรามีความสุขเราก็ไปด้วยกันเนี่ยคือสิ่งที่ประทับใจว่าคือเรา อยู่ด้วยกันตลอด
ไม่ว่าจะถูกทุกข์หรือสุขครับ
พ่อเขาเขาเขาเป็นทหารเขาก็อยากให้ลูกเขาแบบรับราชการคือเขาไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแบบนี้
ซึ่งเราก็ยืนยันว่า เราเราเราไม่ได้ว่าไม่ไม่ชอบทหารแต่เรายืนยันว่าเราจะเล่นฟุตบอล
เขาก็เลยแบบไม่บังคับเราเปิดโอกาสให้ให้ให้เราทำตามความคิดของเรา
แต่ถามว่าเขาก็ห่วงไหมเขาก็ห่วงเพราะว่ากีฬาฟุตบอลมันไม่ใช่กีฬาที่แบบมั่นคง
พอเราเล่นกีฬาฟุตซอลมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเรามีโอกาสรับราชการเขาก็
เขาก็ไม่ต้องกังวลอะไรเขาก็ถือว่าเขาก็ให้โอกาสเรา
และเราสามารถทำให้เขาแบบไว้วางใจเราได้ไม่ไม่ ไม่ต้องทำให้เขาแบบกังวลอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคครับปีแรกผมไม่ได้เล่นเพราะผมยังเรียน
จังหวัด ส่วนอาร์มเนี่ยเขามาเล่นกับพี่เอพัทยาแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ราชบุรีเขาสามารถมาซ้อมได้
ที่สองของลีกซึ่งเป็นปีแรกของผมอะผมมาเรียนกรุงเทพแล้ว
ตอนมาเรียนก็มาเรียนด้วยกันนี่แหละครับช้างอาร์มเนิร์ดเนี่ยเรียนด้วยกัน
ตอนแรกก็ลองผิดลองถูกจนจนไปสุดท้ายไปจบที่รัตนบัณฑิต

เราไม่จำเป็นต้องเล่นสโมสรใหญ่ขอให้เรามีสโมสรเล่น

เราก็กลับไปซ้อมที่แคทดูเพื่อพิสูจน์ตัวเอง

ทั้งเลกเลยผมไม่ได้เล่นผมซ้อมอย่างเดียว
พอเลขสองผมก็เริ่มผมก็แบบว่าเหมือนพิสูจน์ให้เขาเห็นได้

ผมก็เลยมาได้เล่นห้าตัวแรกเลย

ก็ที่ได้เล่นคู่กันก็พวกพี่บัง

ก็คือเกียรติยศเขาขึ้นมาเลยตอนนั้น
แล้วก็มีพี่น้อยณรงค์ศักดิ์เนี่ยครับ

ตอนนั้นอะชลบุรีทีมชาติน่าจะเกินสิบสองคนนะครับ
ซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสติดหรอกเราเป็นเด็ก

ผมอยากไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ผมได้เล่น

ที่ทีมชาติจะเอา สิบสี่ คนจากสโมสรเดียว

ตอนนั้นพี่บังเป็นโค้ชด้วยมั้งตอนย้ายไปไทยแบงคอกอะ
ส่วนมากชีวิตการค้าแข้งของผมอะ
จะอยู่กับพี่บังแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือไปอยู่ที่ไหนก็เขาอยู่ที่นั่น

เปิดโอกาสให้นักเตะว่าใครมีที่ไปให้ไปก็ได้

ก็มามาจากไอ้ช้างเนี่ยไปสะกิดพี่ปอมครับ
พี่หวังก็เลยโทรมาหาว่ากลับมาอยู่ด้วยกันไหมอะไรแบบเนี้ย
จากนั้นก็ไม่ไม่ไม่ไม่ถึงอาทิตย์ก็กลับมา
ปีนั้นอะปี สองพันสิบสาม ผมจำได้ผมกลับมาครั้งแรก ซึ่งบูเวฟเนี่ยตอนนั้นปูปิ๊ดเป็นโค้ชแล้วเขาเตรียม
ทีมไปเพื่อชิงไปเล่นชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ตอนนั้นเขาไปเก็บตัวที่ กาตาร์ซึ่งผมกลับมาเพื่อคุยเรื่องสัญญาเสร็จปั๊บ
ผมก็บินบินตามไปกับพี่ป๋อมสองคน
แล้วก็ไปเก็บตัวนะแล้วก็ รู้สึกว่าทีมตกรอบมามั้งครับ
ไปเก็บตัวแล้วก็กลับมามาซ้อมกับทีมได้ไม่ไม่ไม่ถึงเดือน
แล้วก็ไปแข่งที่ญี่ปุ่น ก็เป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่กลับมา
แล้วก็ ดันได้แชมป์เลยครับได้แชมป์ชิงแชมป์เอเชีย
เป็นสมัยแรกของสโมสรด้วยผมก็คิดว่าประทับใจตั้งแต่ตอนนั้น

เราคิดว่าณจุดๆนั้นเราสู้ระดับเอเชียได้แล้ว
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราว่าในโหมดเอเชียเราไม่กลัวใครอะไรแบบนี้ครับ
แล้ววันหนึ่งพอปี สองพันสิบเจ็ด ชิงแชมป์สโมสรเอเชียอีก
พวกผมก็ทำได้ก็คิดก็ดีใจครับ moment นี้คือเป็น moment ที่ดีใจที่สุด
ในการค้าแข้งที่จะได้แชมป์เอเชีย
ผมว่าเราต้องมีเกม เกมกับพวกเนี้ยเยอะๆครับ
เกมกับพวกที่ว่าเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปลงกับอิหร่านลงกับญี่ปุ่น
แล้วเราแพ้ แพ้เยอะแพ้อะไรผมว่าตรงนี้คือประสบการณ์ครับ

ถ้าเกิดเป็นโหมดปรับโหมดก็คือโหมดอาเซียน
เล่นในไทยลีกเล่นในอาเซียนหมดอาเซียน
แต่บอลเล่นกับอิหร่านญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นโหมดเอเชีย
ซึ่งพอเราไปเล่นกับพวกสเปนเนี่ยมันเป็นโหมดระดับโลกแล้ว
ผมคิดว่าเราต้องไปเล่นกับทีมที่ว่าเขาเป็นระดับโลกครับ

กลุ่มตัวผู้เล่นเนี่ยตอนเนี้ยมันมีกลุ่มตัวผู้เล่นในรุ่นรุ่นเดียวกันแล้ว
เราต้องไปวางแผนในการสร้างกลุ่มตัวผู้เล่นในที่มันอายุต่ำ
สมมุติว่าน้องๆเนี่ยเกณฑ์ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ย

ผมว่า สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยกลุ่มที่มันจะมาด้วยกันนะครับ

มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่กลุ่มนี้สองคนกลุ่มนี้สามคนอะ
พอณจุดจุดหนึ่งมากลุ่มนี้เริ่มแก่แล้วกลุ่มนี้เพิ่งเริ่มมา

อยากให้มันเป็นกลุ่มด้วยกันมามามา
เหมือนกลุ่มพวกผมก็รวมกันมา ห้าหกคน
กลุ่มไอเมดเนี่ยเวเตอร์พวกเนี้ยก็มากันแล้ว

แล้วก็ต้องมาแบบให้ทันทันทันทันกัน
ไม่ใช่แบบมาพอกลุ่มพวกผมปั๊บกลุ่มคนนี้ยังไม่มาเลย
คือแบบให้มันลดช่องว่างให้มันแบบ วางแผนให้ดีผมว่า
มันจะแบบทำให้ฟุตซอลไทยต่อเนื่องครับ
ถ้าเกิดมันไม่ต่อเนื่องมันก็จะแบบมีช่วงหนึ่งที่ว่าแบบแย่

เป็นปีที่ดีที่สุดในการค้าแข้งของผมเลย
ผมคิดว่าส่วนตัวไม่ว่าจะฟอร์มการเล่นในระดับสโมสร

ผมว่าปี สองพันสิบเจ็ด คือปีที่ดีที่สุดของผมแล้วครับ
ผมมาย้อนมาย้อนคิดผมว่าร่างกายสภาพร่างกายคือสำคัญสุดครับ
ซึ่งสภาพร่างกายตอนนั้นไม่มีอาการบาดเจ็บเลยครับ
เนื่องจากตอนนั้นเราดูแลร่างกายดีแล้วเรื่องความฟิตความอะไรแบบเนี้ย
มันทำให้เราไม่มีเกิดอาการบาดเจ็บทำให้เราแบบเล่นโดยที่ไม่ต้องกังวลเลย
ผมได้นักเตะยอดเยี่ยมอาเซียน

แล้วก็มีชื่อเข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมเอเชีย

แล้วก็มีชื่อ นักเตะยอดเยี่ยมของของโลกสิบคน
ผมคิดว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของผม

มันรับไม่ได้ที่มานั่งข้างสนามดูเพื่อนเล่น
ผมว่าเป็นอะไรที่แบบทรมานที่สุดแล้วครับ
ก็เลยแบบว่าระวังเรื่องการบาดเจ็บ
ที่สำคัญนะคือทุกคนนะเล่นเล่นฟุตบอลนะคืออยากติดทีมชาติอยู่แล้ว
แต่ผมมองว่าการติดทีมชาติมันก็คือส่วนหนึ่ง
แต่ทำยังไงครับให้แบบว่าไอ้รับใช้ทีมชาติให้นานที่สุด
ผมว่าตรงนี้มันสำคัญมากกว่าการที่มันมีชื่อมาติดทีมชาติแค่ครั้งเดียว
ผมก็อยากให้น้องๆคือจำคือจำวันที่ว่ากว่าเราจะมาติดทีมชาติได้
เมื่อเรามาติดแล้วเราควรจะทำแบบนั้นอะ
ให้เหมือนเดิมต่อไปและรักษามาตรฐานของตัวเอง
ที่สำคัญคือมาตรฐานของตัวเองต้องมี
ถ้าเกิดวันไหนเราขึ้นมาทีมชาติปั๊บเราขึ้นมาในมาตรฐานที่สูง
แล้วพอเราเล่นทีมชาติแล้วแล้วมาตรฐานเราลงเรื่อย
เราก็ หลุดแน่นอนในทัวร์นาเมนต์ต่อไปเราก็หลุดแน่
คือที่สำคัญคืออยากให้ไปมาตรฐาน
คือไม่ต้องแบบขึ้นไปสูงก็ได้แต่ให้มันมาตรฐานค่อยๆดีขึ้นไปครับ
เนี่ยที่สำคัญคือของของของนักเตะที่ว่าการรักการรักษามาตรฐานครับ